รามาเพราะว่ามีเพจดังเนี่ยเขาบอกว่ามีข้าราชการระดับผอของเทศบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดชายภูมินะฮะคือเอารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับมาชาร์จไฟที่เทศบาลถึงขนาดที่ที่ชาร์จเนี่ยนะฮะตั้งแต่รถไฟฟ้าคันเก่าพังพอซื้อคันใหม่คุณผู้ชมฮะเอามาชาร์จอีกโดยมีรูปถ่ายรถขณะที่กำลังจอดชาร์จไฟ
ซบุ๊กปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านโพสต์แฉครับบอกว่าข้าราชการตำแหน่งเป็นผอ.กองคลังของเทศบาลตำบลธาตุทองอำเภอภูเขียวที่ชัยภูมินะฮะใช้ไฟหลวงครับเอารถ อี วี เนี่ยมาชาร์จไฟในเทศบาลบางวันเสียบเช้าบางวันเสียบสายทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันทำมานานตั้งแต่รถไฟฟ้าคันเก่านะครับชาร์จจนพังแล้วโอเคซื้อคันใหม่มาแต่ก็มาชาร์จ
เป็นที่วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์นะครับร้อนไปถึงทางนายกเทศมนตรีตำบลธาตุทองครับต้องออกมาชี้แจงนะครับซึ่งทางนายกเทศมนตรีเนี่ยบอกว่าหลังเห็นโพสต์ครับยอมรับว่าเป็นความจริงที่ผอ.คลังเอารถมาชาร์จไฟ
เรื่องนี้ได้ส่งให้ทางจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามขั้นตอนแล้วครับ
เรื่องนี้ก็ทางจังหวัดก็ขอดำเนินการในเรื่องการสอบสวน เองดำเนินการเองในส่วนของท่านผอ.คลัง
ครับก็ต้องไปสอบสวนที่จังหวัดครับผมเพราะว่าถ้า เป็นท้องถิ่น ท้องถิ่นสอบก็เดี๋ยวมองว่าเข้าข้างนะครับ
อันนี้คือคือเรารอเราให้ทางจังหวัดช่วยดำเนินการเลยครับ
ส่วนรถนี้นะครับเท่าที่ข้อมูลก็ชาร์จก็วันนั้น มีบางวันที่ชาร์จแบตเหลือน้อยเนาะ
ท่านผอเนี่ยแกอยู่ก็อยู่ไกลที่บ้านแกอยู่ไกลนะครับ
ก็มีบางวันที่เอามาชาร์จก็งั้นแกกลับบ้านไม่ได้ครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่จุดชาร์จรถ อี วี ของผอ.คลังเทศบาลตำบลธาตุทอง
ที่อยู่บริเวณหอประชุมอเนกประสงค์นะครับ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีความผิดไหม
ถ้าผิดก็ดำเนินการครับทั้งทางวินัยและอาญาไม่ละเว้น
นอกจากนี้อันนี้ที่ชัยภูมินะครับมีที่จังหวัดยาลาครับ
ให้ข้าราชการสาวท่านหนึ่งแล้วก็ติดตั้งสถานีชาร์จโดยไม่คิดเงิน
ล่าสุดแม่ทัพภาคสี่ครับซึ่งเป็นผอรมนภาคสี่เนี่ยสั่งให้ตรวจสอบ
ข้อที่จริงแล้วพบว่ามีการติดตั้งสถานีชาร์จโดยไม่ได้ขออนุมัติอย่างเป็นทางการนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ได้แก้ไขให้ถูกต้องครับมีการแยกมิเตอร์ไฟฟ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
เพื่อจัดเก็บค่าบริการให้กับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็ยืนยันว่าทางกอรมนนะครับ
ไม่มีนโยบายบริการให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งขณะเดียวกันครับ
ได้สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดเช่นเดียวกันนะฮะ
ใครทำผิดโดนลงโทษแน่นอนอันนี้เป็นสองเหตุการณ์นะฮะ
รถยนต์ไฟฟ้า นะครับนะคะ
ก็เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์คนก็วิจารณ์กันเยอะเลย

ก็ระดับหนึ่ง แต่ว่าก็น้อยกว่าน้ำมันแต่ว่ามันก็มีค่าใช้จ่าย ระดับหนึ่ง
ซึ่งมันก็ต้องเป็นส่วนตัวใช่ไหมคะอันนี้ก็ถ้ามาชาร์จไฟหลวงก็ไม่ถูกต้อง